เชฟเก้าฐานชนยาวิละ เชฟหน้าใหม่แห่งวงการอาหารไทย ที่มาพร้อมดีกรีนักแสดงและนายแบบ
มาถึงโค้งสุดท้ายกันแล้วนะคะอย่างที่บอกว่าเดี๋ยวเราจะได้พิสูจน์ฝีมือกันว่า
เมื่อเราตำพริกแกงของแผนงกันไว้เสร็จเรียบร้อยแล้ว
ขั้นตอนของการปรุงมาถึงดูซิว่าไอ้ที่เราโขลกไว้เนี่ยมันจะเสียกำลังหรือเปล่า
จริงสุดเริ่มจากอะไรก่อนดีอะเชฟค่ะเริ่มยังไงดีคะ
เริ่มจากใส่กะทิก่อนครับ
โอเคไม่เป็นไรได้แล้วติดเตาแล้ว ต้องเป็นคนเป็นตัว S นะฮะ
มันจะทำให้แบบไม่ติดกระทะ เป็นจังหวะของมันนะครับ ไม่ติดกระทะ
คนเป็นตัวโอโอโอมันจะกลายเป็นเขี้ยว
โอเค
ถ้วยนะคะใส่ลงไปเลย

เชฟใจถึงมากเลย เชฟเลือกเองนะ เชฟ เชฟเอาเลยค่ะ

โอ้พระเจ้า อืม
สีเราสวยมากเลยอะพีชของเราอะโอ้จริงโอ้
ผัดผัดไปเรื่อยนะคะให้มันเข้ากัน
แล้วเราต้องต่อไปเราต้องปรุงรสไหมเชฟ
ต่อไปครับใส่น้ำตาลปี๊บครับ เยอะไหมคะให้เชฟ
มาหนึ่งช้อนครับ นี่ค่ะเชฟ
โทษนะครับ ครับเชิญเลยครับ

ต่อไปเป็นมะขามเปียกนะครับ หนึ่ง ช้อนครับ อ่าใส่ไปเลยค่ะกี่ช้อน คะ

ต้องบอกว่าความเด่นของแผนงเนี่ยนะคะรสชาตินำก็ส่วนใหญ่จะเป็นเผ็ดหวาน
เปรี้ยวก็เบาๆนิดนึงเนอะ ใช่ครับเดี๋ยวเชฟขออนุญาตเอาจานนะ
แล้วก็มีเค็มก็เป็นรสชาติกลมกล่อมนะคะ

ต่อไปเราก็ จับกุ้งนะครับ
ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนนะว่ากุ้งกล้ามกามของเราเอาหัวออก

ใช่แต่จริงแล้วเป็นกุ้งกล้ามกาม
ปึ๊บแล้วอะไรต่อคะเชฟ พอเราสุกแล้วก็น้ำของแพนงราดเลยครับ
จะบอกว่าที่เราใส่ถั่วลงไปคุณผู้ชมมันอร่อยขึ้น เออดี

เสร็จแล้วนะคะแผนกรสแซ่บของพวกเราค่ะ ใช่แล้ว
ที่จะรับคะแนนจากเชฟแล้ว เชฟ ค่ะ มีคะแนน ครับ

งานเต็มห้าค่ะเชฟแล้วก็คะแนนความอร่อยนะคะก็เต็มห้าเหมือนกัน
เริ่มที่คะแนนความหน้าตาก่อน สวยงามยังไงคะเชฟคะ

ตายกลางมากเลยค่ะเชฟกลางมากเลยค่ะเชฟ

ไงคะมันเป็นศิลปะชั้นสูงมากเลยค่ะแม่

นี่เอาใบจากต้นแม่ไปเหรอเนี่ย

มันแน่นอนอยู่แล้วปกติเขาก็มีคนมาชมตลอดเลย

แป๋วเหมือน กันเนาะ เท่าไหร่คะเต็มห้าค่ะ ผมให้ เต็มห้าได้ห้าครับผม

ได้ห้ารักเชฟที่สุดเลยนี่นี่ของเราได้ห้า อาจารย์นะคะ
อันนี้หกแน่เพราะเชฟลงมือเอง มีใบอะไรไม่รู้เหมือนแบบ
เหมือน ใส่มงกุฎ อันนี้เป็นแบบ สวยน่า
แนวแบบคนป่า เออ บอมบอมบอมบอม

สี่แล้วกันนะ โอเค เชฟ ทำไมเชฟทำแบบนี้เชฟไม่ยอมปล่อยให้คุณแม่ทำ
ของเขาสวยจริงอะ แล้วทำไมแต่นี่เชฟแต่งเองอะ
ต่อไปคะแนนความอร่อยค่ะเชฟความอร่อยได้

เชฟชิมนะคะชิมของใครก่อนดี
ของของ ของแม่เลย อะเชฟพี่ของ ของเรามาอร่อย ไอ้ของเราก่อนดีกว่า ของเราก่อนวางวางวาง
ได้เลย อ้าวกลมกล่อมดีนะครับ
แน่นอนอยู่แล้วค่ะ กลมกล่อมดีกับกลมกล่อมดีมากอยู่ตรงนี้ค่ะ อาเชฟไม่กินกับกุ้งเหรอคะ

ฉันต้องกินของเราก่อนเราให้คะแนนเราก่อนแม่อย่าทำแบบนี้

บอกแล้วว่ากินกับกุ้งนี่มันอร่อยกลมกล่อมมากเลยเห็นปะล่ะ
สำหรับอันของคุณแม่นะคุณแม่จะหั่นให้แบบเบาๆ
เต็มห้าค่ะเชฟให้เท่าไหร่ให้เราก่อน

แม่แพ้หลุดลุย แม่แพ้หลุดลุย จบจบ

นี่มันเป็นปรากฏการณ์มากเลยคือเชฟแต่งหน้าเอง

ไม่น้อยหน้าแต่ว่าแม่แพ้แล้วล่ะจุดนี้ กิน

เข้าใจใช่ไหมยังไงก็แพ้เพราะว่า คะแนน แพ้นิดหน่อยครับ
นรวมนะคะของแม่ได้เก้าส่วนของเราได้
สิบ ชนะโอ้ย
และพะแนงรสแซ่บเครื่องแกงโฮมเมดในวันนี้
ทีมแม่บ้านอ่อมและแม่บ้านไอซ์ก็รับไปเต็มๆสิบคะแนน
ส่วนแม่บ้านท็อปก็ไม่น้อยหน้าเฉือนไปที่ เก้า คะแนนค่ะ
แกงไทยๆแบบนี้เอาใจกันไปเลยจ้า
โอ้โหปรากฏการณ์ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน
ในรายการแม่บ้านประจันบานของเรา เออ เดี๋ยวก่อน
ทำได้ถูกมากเลย

พินนี่ฉลาดหลักแหลมมากเลย
แต่จะบอกว่าครั้งหน้าเนี่ยเราอย่าเชื่อความหล่อนะคะ
ถ้าเชฟหน้าตาดีอย่างนี้มาฉันจะยกไปฝั่งนู้นค่ะ
เอาอย่างนี้ค่ะวันนี้นะคะพะแนงกุ้งกล้ามกำของเรา

เข้าไปชมได้นะคะที่เฟซบุ๊คแฟนเพจแม่บ้านประจันบาล
วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณเชฟมากๆเลยค่ะ ขอบคุณ วันนี้นะคะเราทั้งสี่คนลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ใน
พรุ่งนี้วันนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เชฟมึนมากเลยเชฟทำอะไรของเชฟเนี่ย
พบกันใหม่ด้วยพรุ่งนี้วันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เชฟคุณมากเลยเชฟทำอะไรของเชฟเนี่ย